คุณเศรษฐาคุณเศรษฐาเมื่อวานนี้บอกอยู่ช่วงหนึ่งบอกว่า
อยากจะเอาชนะความยากจน มันเอาชนะความยากจนมัน
ทำง่ายทำยากทำยังไงฮะ ยากมากครับ ยากมากแล้วก็
ต้องเรียนตรงว่าถึงแม้ได้พรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล
สี่ปีก็คงยังไม่หมดหรอกนะครับเราอย่าไปพูดอะไรที่มัน ที่มัน
เกินความเป็นจริงหรือว่ามีความคาดหวังที่มันสูงเกินเลยนะครับ
แต่ว่าเราต้องพยายามมันต้องมีจุดที่มันเริ่มต้น นะครับ
หลาย ๆ มิติความยากจนนะครับเรื่องเรื่องดิจิทัลวอลเล็ต
หมื่นบาทก็เป็นจุดแรกที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมานะครับ
เรื่องเรื่องเติมเงินให้ครบสองหมื่นบาทต่อครอบครัว นะครับ
เรื่องเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำเป็นหกร้อยบาทปริญญาตรีเป็น สองหมื่นห้าพัน
ใช่ไหมหลายหลายอย่างเหล่านี้ก็เป็นนโยบายที่เราสามารถที่จะ
ทำให้ทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของการ พ้นจากความยากจน
คณะรัฐมนตรีเอง นำโดยนายกรัฐมนตรี ที่ไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อย
เดินทางไปค้าขายต่างประเทศไปเปิดตลาดใหม่
เปิดตลาดให้กับบริษัทไทยดีที่สามารถส่งสินค้าไปขายได้มากขึ้น
ผลิตสินค้าได้มากขึ้นจ้างงานคนได้มากขึ้น
จ้างงานคนได้มีราคาแพงขึ้นก็ทำให้คนสามารถที่จะ
เป็นจุดเริ่มต้นในการในการพ้นจากเหวแห่งความยากจนแล้วกัน
ใช้คำนี้ดีกว่า จ้างงานคนด้วยค่าแรงที่เพิ่มมากขึ้น
ค่าแรงขั้นต่ำใช่ไหมใช่ครับค่าแรงขั้นต่ำ
ในสี่ปีค่อยค่อยขึ้นไปนะครับ เป็นสเต็ปขั้นบันได

ปัจจุบันนี้หลาย ๆ บริษัทเองเนี่ยก็จ่ายมากกว่า

บางอาชีพค่าแรงขั้นต่ำที่ที่เราตีค่าแรงขั้นต่ำไว้เนี่ย
เท่าไหร่ก็ไม่รู้ล่ะจะเป็นสามสี่ร้อยบาทเนี่ย
เราก็จ่ายอยู่ห้าหกร้อยอยู่แล้วนะ มัน อืม
มีมันมีนะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย

ผมเชื่อทุกคนก็ต้องมีการที่จะแย่งแรงงานกันอยู่แล้ว

ให้กับ แรงงานเข้ามาทำงานในบริษัทนั้น
นั้น อืมคือไอ้ค่าแรงตรงเนี้ยพวกเนี้ยมันจะมีจำกัดไหม
มันเป็นทุกอาชีพแบบอะไรยังไง

ที่เหลือคือใครได้เยอะอยู่แล้วคุณก็คุณก็อยู่ในระบบของคุณไป
แต่อย่าลืมนะถ้าเกิดมันถูกดันขึ้นไป
คนที่สูงอยู่แล้วก็ต้องสูงขึ้นไปด้วยนะ

ไม่ใช่บอกคุณได้อยู่แล้ววันนี้ห้าร้อยห้าสิบหรือหกร้อยบาท

ถึงแม้ก็ต้องคนคนเดียวก็ตามทีมันก็ลำบากอยู่แล้วนะ

ที่เราจะให้ภาระไปตกอยู่กับผู้ประกอบการ

สมการมันไม่มันไม่เป็นอะไรที่มันที่มันลึกลับซับซ้อนหรอก

ถ้าไม่มีรายได้รายจ่ายมันก็ขึ้นไปไม่ได้

เพราะบางทีพอพูดเรื่องขึ้นค่าแรงเนี่ย
บรรดาผู้ประกอบการเขาก็กังวลละ

เพิ่มขึ้นมากขึ้นใช่ไหมระหว่างนี้ในระหว่างการฟอร์ม
รัฐบาล นายกได้มีการคุยกับทางรัฐมนตรีต่าง
ที่เราไปเดินค้าขายต่างประเทศไปเปิดตลาดใหม่ขึ้นมา
คอยให้ บริษัทห้างร้านทั้งหลายมีรายได้เพิ่มมากขึ้น

ซึ่งซึ่งในที่สุดแล้วรายได้ก็จะสูงขึ้นไปด้วย

พื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป